คุณผู้ชมช่วงนี้นี่เกิดเหตุในโรงเรียนดังแถวลาดพร้าว
มันมีเด็กนักเรียนโดนคนร้ายมาจี้เงินไปร้อยหนึ่ง

แต่เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์
ผู้ชายปีนเข้ามาจะเข้ามาในโรงเรียน

คุณผู้ชม
เราทำลูกศรชี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะนั่นคือคนก่อเหตุนะ
หมอบอยู่บนพื้นเลยครับ
มีคุณครูกับรอปภของโรงเรียนยืนล้อมเอาไว้ด้วย
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นชายสวมเสื้อสีขาว
กางเกงขาสั้นสีดำอายุน่าจะสักสามสิบสี่สิบอาการเขาหลอนด้วยนะ
แต่ไม่รู้ว่าหลอนยาเสพติดหรือว่าหลอนจากอาการป่วยทางจิต

คนร้ายปีนข้ามรั้วหลังโรงเรียนเข้ามา
กำลังจะปีนเข้าไปในอาคารเรียนของเด็กมหกแล้ว

รอปภกับเจ้าหน้าที่ในโรงเรียน
ล้อมจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้
พอค้นดูเฮ้ยมีอะไรมาหรือเปล่า
นั่นแหละฮะเจอมีด

เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งตำรวจให้มารับตัวไปครับ

แต่ถ้ายังจำกันได้ย้อนไปไม่กี่วันเองคุณผู้ชม
ช่วงเช้ามืดวันอังคารประมาณตีห้ากว่า

นักเรียนโรงเรียนเดียวกันนี้เลยฮะ ค่ะ
จะโดนคนร้ายจี้เงินไปร้อยบาท

ตำรวจก็จับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้ครับ
สรุปว่าคนร้ายเป็นวินมอเตอร์ไซค์ย่านสุธิศานี่เอง

ใช่ฮะวินมอเตอร์ไซค์ยอมรับว่าเขาก่อเหตุจริง

ทีแรกเนี่ยจะเอามือถือเด็กไปขายด้วยนะ
แต่พอเด็กยื่นให้มาร้อยหนึ่งเอาแค่เงินก่อนก็แล้วกัน

การจับกลุ่มครั้งนี้ส่วนหนึ่งเนี่ย

อาจารย์ชัดชาติทางด้านซ้ายนี่เองฮะ
อาจารย์ชัดชาติเนี่ยลงพื้นที่ไปครับ
เพราะว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้ก่อนจะจับกลุ่ม
อาจารย์ชัชชาติลงพื้นที่มาโรงเรียนแห่งนี้เลย

พบว่าบริเวณรอบเนี่ยมันมีจุดที่มันเปลี่ยวด้วยฮะ

เด็กบางคนมาเรียนตีห้าครึ่งคือมันก็ยังมืดอยู่

อาจารย์ชัชชาติเนี่ยไปประชุมหารือกับผอ.สำนักงานเขต
จะหาแนวทางแก้ไขปัญหาเบื้องต้นครับ
จะให้เทศกิจและพนักงานกวาดถนน
รวมไปถึงพนักงานรักษาความสะอาดที่ปฏิบัติงานทุกเขต
กว่าหมื่นคนเนี่ยต้องเป็นตาสับปะรดแล้ว

ช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยครับ

รวมไปถึงต้องขอความร่วมมือกับตำรวจ
เพราะว่ากทมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำลังพลเพียงพอที่จะไปดูแลทุกโรงเรียน

เรื่องความปลอดภัยและความไม่ปลอดภัยในมิติอื่น
และคงจะไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนแห่งนี้นะ

เป็นบทเรียนครับไปขยายผลต่อให้เกิดความปลอดภัยตามสถานศึกษาทั่วกรุงเทพเลยคือ
พอเช้ามืดแบบนี้แหละก็จะเป็นพนักงานรักษาความสะอาดที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่
กวาดก็กวาดไปแต่อาจจะต้องให้พี่ช่วยดูด้วยนะครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่คุณชัชชาติเนี่ยไปคุยกับพี่ผู้หญิงท่านนั้น
เขาก็คือพนักงานนี่แหละที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นในเวลาช่วงเช้ามืด
แล้วเขาก็เป็นคนที่บอกว่าเขาเห็นเด็กนักเรียนจะมากันตอนเช้ามืดแบบนี้
แล้วก็เห็นเหมือนรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายด้วยซ้ำเนี่ยก็เล่าให้คุณชัชชาติฟังว่าเนี่ย
ตรงนี้นะเด็กนักเรียนมักจะเดินกันมาตรงนี้บริเวณนี้ นี่แหละก็เลยอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันก็เป็นหนึ่งในเบาะแสด้วย ครับ
เนี่ยตอนที่อาจารย์ชัชชาติผู้ว่าก ทมไปถามพี่คนเมื่อสักครู่พี่ก็บอกเลยนะโอ้หนูก็กลัวเหมือนกันนะเดี๋ยวคนร้าย จะมาเห็น จะมาทำร้าย เขาเหมือนกันเออ อืมค่ะเออจริงใช่ อืม คือโรงเรียนในเมืองอะพ่อ
แม่รีบไปส่งไงเ พราะพ่อแม่ต้องไปทำงาน ต่อเออต้อง เผื่อเวลาไงครับอะยังไงโรงเรียนไหนที่ดูแล้วนะครับจะต้องตรวจตราดูแลรอบๆโรงเรียนแบบนี้ ก็รบกวนพิจารณาด้วย ใช่เพราะรถมันติด อืม ค่ะ ใช่